ผลการให้คะแนนของมวยคู่แรกนะครับ กรรมการณรงค์ธนาจันทร์กรรมการสัญญารัตนภัยวงศ์และอาวุธสุขมีให้ฝ่ายแดงฝ่ายแดงครับนำพลเล็ก สี่สิบแปด และช้างเผือกเล็ก สี่สิบเก้า ครับทั้ง ครับผม ครับ ครับผม
ครับ ก็น้ำเงินนี่ ใหญ่กว่านะ มาได้ปลายครับ
ครับผมไม่ได้ข่าววงในไปปลายนะครับ

ขณะที่เรื่องของสมองมวยจะอยู่ที่มุมน้ำเงินนะครับ

เอ้าก่อนอื่นติดตามวิทยาครับ ฝ่ายแดงขุนเข่าอเว
จีกอดปล้ำแทงไม่ยั้งเขาคือเพชรพงันสอสุขสม ฝ่ายน้ำเงิน จอมเข่าพญายมหนองคาย ล็อกแน่น พุ่งเสียบ
เขาคือสายันเล็ก พีเคแสนชัย มวยไทยยิม
ครับ มวยคู่ที่สองเรานะครับ
มาฟังประวัติครับฝ่ายแดงเพชรพงันสอสุขสม
ชื่ออธิวัฒน์ทองเอมอายุสิบเจ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดนครศรีธรรมราช
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบหก ครั้ง ชนะ หกสิบ แพ้ สิบหก ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนฟ้าลั่นปอเพชรไข่แก้ว

ส่วนทางด้านฝ่ายน้ำเงินสายันเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ชื่อเกียรติศักดิ์คำพาจันทร์อายุ ยี่สิบ ปี

ชกมาแล้ว เจ็ดสิบแปด ครั้ง ชนะ ห้าสิบสี่ แพ้ ยี่สิบเอ็ด เสมอ สาม ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังแพ้คะแนนเสือใหญ่ชห้าพยักษ์
ที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ครับผู้ทำหน้าที่บนเวทีของมวยคู่ที่สองครับ
อาจารย์สินชัยจุลวงศ์ครับ
มวยคู่นี้ฝ่ายแดงมาจากแดนใต้ครับจังหวัดนครศรี
ส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่อีสานครับน้องคาย
รูปร่างช่วงชกฝ่ายแดงเพชรพงันสูง หนึ่งร้อยหกสิบสอง เซนติเมตร
ฝ่ายน้ำเงินสายันเล็กนี่สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เซนติเมตรครับ

มุมแดงนี่สูงร้อยกว่าครับ
มุมแดงนี่ก็มีป๋าไฝสอสุขสมแล้วครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับเพชรพงันนะครับ
กับมวยของพี่วิทยาเพชรสี่หมื่นเลยครับแต่ว่าอยู่ในสีเสื้อของป๋าไฝนะครับ
ทางด้านของเพชรพังงันครับ

นั่งอยู่บริเวณนี้แหละครับแถวมุมหลังมุมน้ำเงินครับ

ฝ่ายน้ำเงินนี่เปลี่ยนชื่อหลายเปลี่ยนแล้วนะครับ ครับ

ก่อนเข้ารายการพี่ป่าทางเชอรี่ดวงใจพ่อโทรมาให้กำลังใจเกงสีแดงด้วย
บอกฝากคิดถึงฝากคิดถึง เชอรี่นะครับ ฝากคิดถึง

ไฝถอดมงคลป๋าไฝมาป๋าโหยดอยู่
มาอยู่ที่เวทีมวยยอดมวยไทยรัฐนะครับ
กระทั่งสุภาพบุรุษนักสู้เสียแขกแจกทองตลอดวันนี้ก็มานะ
อยู่หลังมุมน้ำเงินนู่นน่ะ
ศิษย์เขานะน้ำเงินในฝ่ายน้ำเงินลูกศิษย์เขา
นะไอ้เจ้าสายันเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
นี่แหละครับเอาละเกมของมวยคู่นี้ขอบคุณบรรดาพี่น้องแฟนมวย
นะมวยหูขาใหญ่ทั้งสิ้นนะ
โกน้อยปืนรัตนาประธานเอกบางไทรโตบางบอนหมูสะพานใหม่ยุทธศักดิ์บักโจ
โอ้โหรวมกันอยู่ที่เวทีมวยยอดมวยไทยรัฐ

อยู่เต็มเลยอยู่ยืนอยู่แถวหน้าทั้งสิ้น
ครับขอบพระคุณไปยังแฟนมวยที่เข้ามาชมในสตูดิโอสตูดิโอมนตรีสตูดิโอด้วยนะครับ
และรายการชัดทันข่าวเสาร์อาทิตย์ทุกวันเสาร์นะครับตั้งแต่แปดโมงครึ่งถึงสิบเอ็ดโมงทางไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองติดตามวิจารณ์มวยจากชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ได้ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ทุกวันนะครับ ท่านผู้ชมครับจบรายการแล้วนะครับ

จบยอดมวยไทยรัฐก็ติดตามชมกันต่อได้เลย

แต่ว่าอันนั้นใหญ่ใหญ่จริงไม่เป็นตามชื่อ

ชิงเหลี่ยมชิงจังหวะเข่าในเหนียวแน่นอยู่กับทางด้านฝ่ายแดงนะครับ

เพชรพะงัน รูปร่างโครงสร้างน่ารัก

แต่ว่าฝ่ายน้ำเงินลายนี้นี่ หมอนี่บ่ยั่นนะ
วันนี้เสียแขกเสียแขกแจกทองอีกหรือเปล่า

ผู้ชี้ขาดบนเวทีนะครับสินชัยชูระวงให้คะแนนสามคน
นารินทองฮิลันยศพลสุกุมลนันแล้วก็อนันต์เมฆสวรรค์
นี่ครับความสนุกของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
นี่ติดตามชมก็ได้ทุกวันเสาร์บ่ายสองโมงนะครับ
คันคู่มวยบอกคุณภาพทั้งสิ้นครับออกมา
ไม่ทำให้กับพี่น้องแฟนมวยผิดหวังนะครับ
มัดขวา

มวยคู่ที่สองเรานะครับผ่านมาแล้วยกแรก
ครับ อ่าครับ มวยทั้งคู่เป็นมวยเข่าประเภทแต่ว่าเครื่องดีเซลนะ
ร้อนยากครับต้องจุดหัวหน่อยครับ อ่า
แต่ว่าวันนี้มาแดงรูปร่างสูงยาวกว่าชัด

นะครับ อ่า แข็งแกร่งดูรูปร่าง แข็งแกร่งใหญ่
น้ำเงินนี่ได้เรื่องของจังหวะ ฝีมือเลยครับแต่ดูดีกว่าครับ ยกที่สอง

มอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาท
แก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางตามต่อยกสองครับ
บนเวทีนะครับนี่เป็นยกที่สองท่านผู้ชมครับ
คู่แรกนะครับย้ำผลกันสักนิดหนึ่ง
นำพลเล็กกกรรมนาศแดงนะครับแพ้คะแนนให้กับ
ช้างเผือกเล็กเกียรติทรงฤทธิ์ไปคู่เปิดหัวนะครับ
นี่เป็นคู่ที่สองยกที่สองเพชรพงันสอสุขสมแดง
สายันเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิมน้ำเงิน หนึ่งร้อยเจ็ด

รูปร่างช่วงชกสวยกว่าสูงกว่า
แต่โดนสายันเล็กนี่หัวแข้งซ้ายเข้าไปแล้ว
เป็นการโต้แข้งชิงจังหวะกันอยู่นะครับ
ในช่วงต้นเกมในยกที่สองแทงด้วยซ้ายแล้วติดที่วงใน
ยังตีกันไม่ได้ไอ้มวยเข่านี่นะทั้งคู่ยังแข็งแรงตีกันยาก
ไปปลายอย่างเดียวน อกเสียจากว่ารอให้คู่ต่อสู้อ่อนแรงถึงจะตีได้
ช่วงจังหวะกดแขนกันนี่นักมวยนี่รู้กันเลยนะ
ว่าข้อแข็งแรงดีหรือเปล่าใครดีกว่ากัน
พยายามยัดไส้ตลอดนะครับไอ้เจ้าเพชรพะงัน
ตัวสูงกว่าด้วยนะครับช่วงชกนี่สวยเลยนะ
น้ำหนักนี่ทำท่าจะทำยากเหมือนกันนะร้อยเจ็ดเนี่ยแดง
มาวันนี้ไอ้สายันเล็กมันเน้นที่แข้งซ้ายหน้านะครับ

สายันเล็กน้ำเงินนี่แพ้เสือใหญ่มา
มันอันตรายเสือใหญ่ตัวนั้นมันอันตรายมาก
ใครผ่านได้ก็ไม่ธรรมดาพี่ป่า
นั่นละเหมือนเป็นด่านน่ะด่านนึงอะด่านอันตรายอะ
ขยับแข้งขวาครับเต็มเต็มครับลำตัว

ตอนนี้เขาเป็นเทรนเนอร์ใหญ่แล้วยอดเทรนเนอร์พระจันฉาย
ดุดสะดุด ต่อยยากอะเก่งเกินตัวน้ำหนักนี่มันหายาก
แข้งขวาเตะ ดันแล้วเตะขวาเต็มๆครับเม็ดนี้โอ้โหเตะส่งมุมเลยอะ
เตะส่งมุมเลยครับแข้งนี้แม่ถ้าเป็นชิงดำมาโดนแข้งนี้เข้าไปนี่เลิก
ลิเกเลิกเลย โยกขยับวิทยาบอกให้โยกขยับอย่างเดียวเลย
ถ้าโยกขยับไม่ตีเข่านะอาจจะลำบากนะ
ตามสไตล์ของวิทยาด้วยนะโยกขยับแบบเนี้ยยิกยิกยิกยังไม่ออกสักที อ้าวดู แต่ว่าแข้งขวาวันนี้ใช้การได้ดีเหลือเกินนะ แม่ถ้าจัง
ยืดแข้งแบบนี้สงสัยจะเสียเปรียบแดงนิดนึงแล้วน้ำเงิน
แข้งสั้นกว่าแดงชกไปนี่ยิ้มด้วย

ชี้ขาดบนเวทีให้คะแนนไม่ได้ห้ามอย่างเดียว

เจ้าเชอรี่ถีบถึงกับน็อกเลยนะ

เพชรพงันนี่ไม่ค่อยชอบ
มวยคู่ที่สองเรานี่ผ่านมาแล้วสองยกนี่ภาพช้ายกที่สองเพชรพังงา
นี่สาดแข้งขวาเข้าเต็มลำตัวเลย สาดไปสายันน้อยกับสา
เล็กครับโทษทีหัวแข้งขวาโต้คืน นี่ลูกนี้โอ้โหสวยงามเลย แข้งขวานี่เห็นเลยครับโอ้โหเต็มชายโครง
ดูจังหวะดักทำได้ดีนะครับขณะที่เพชรพะงันเองมานี่ก็เปิดฉากบู๊
พี่ชัยนะ มีลูกขู่มา ก่อนเลยนะ เออ ครับเริ่มเกมเริ่มเข้มข้นแล้วครับ ครับอะตามต่อยกที่สามครับ ท่านผู้ชมสองยกที่ผ่านไป
กางเกงสีแดงนี่ดูลักษณะการคุมเกม

เดี๋ยวดูยกสามว่ายังไงที่มุมน้ำเงิน
มีพระจันทร์ฉายเข้ามาช่วยติว
เข้มให้สายันเล็กด้วยนะครับ

จังหวะยืดแข้งขวาขวาก็ขวาไปแล้วเลย

ตอนนี้ทีมงานสั่งเค้นเน้นในแล้ว

ยังตีกันยากนะ

สายันเล็กน้ำเงินนี่กดแขนซ้ายเอาไว้

ฝาไฟโอ้โหงัดศอก ลูกเอาขวาตียัดไส้พลิกเหลี่ยมตีด้วยเข่าขวาเพชรพังงาน
เริ่มแรงขึ้นมานะครับ น้ำเงินสายันรักเอง

ออกอาวุธเยอะจริงครับกางเกงสีแดงเพชรพะงันน้ำเงิน

เสียบในก่อนด้วยก็แม่ถ้าลูกแข็งแรงมีนี่
ในแล้วกางเกงสีแดงได้รับซิกจากพี่เลี้ยงมา

ต้องเดินไวครับต้องเดินรีบด้วย
เน้นที่วงในพลิกเหลี่ยมออกมาออก

พยายามจะยัดไส้ตลอดนะครับเพชรพังงัน
ขยับเดินครับในช่วงหนึ่งนาทีครึ่งที่เหลือที่ตรงนี้ยก
ครึ่งทางเกี่ยวขวาสวยเลยพยายามจะคืนขวาเบิ้ล
คู่นี้ต้องชิงเหลี่ยมก่อนนะครับในนี่ยังไม่เห็นเลยนะครับ
ในนี่ดูลักษณะกางเกงสีแดงนี่ตัวใหญ่พอประกบแล้วบังมิดเลย

ข้างนอกนี่ต้องระวังขวาสายันเล็กด้วยนะ
หาผู้ชนะกันอยู่นะแข้งขวาสาด
ติดในครับค้ำยันแทงพลิกเหลี่ยมหักลงไม่ไม่ลงครับพลิกออกมาแล้วตีด้วยขวาครับ
พยายามโต้ในเด้งด้วยเข่าขวามาเด้งกับบินตีสวยงามครับเพชรพะงัน
เกาะได้แล้วตีได้เปล่าพยายามถอดออก

ยัดยัดไส้หน้าขา
ขยับต้องเป็นฝ่ายเปิดแก้หมัดขวา
เจอแข้งซ้ายเต็มพยายามหักเหลี่ยมพลิกเหลี่ยม
วงในขึ้นบนลงเอว

เพชรพังงันนี่ต้องระวังนะครับลูกจับใต้ปีกเนี่ยแก้ยาก
ดูลักษณะแล้วนี่แม่ยกนี้มาพออยู่วงนอกสายันเล็กนี่ไม่กลัว
พอไม่ได้กลัวปุ๊บเพชรพังงานนี้ต้องเปิดเกมเข้าในแล้ว

แม่สายันเล็กมาวันนี้ชกละเอียดนะครับโต้ทุกดอกตัวเล็กไปหน่อย
ทีมงานนี่เฮฮาปาร์ตี้เลยนะครับไอ้เจ้าเพชรพังงานหมดยกที่สาม
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สามที่ผ่านมาครับ

รอจังหวะหัวแข้งขวาเข้าลำตัว
ทางด้านเพชรพะงัน แทงเข่า เสียบ
โอ้นี่หัวแข้งขวาเข้าไปครับ
เต็มลำตัวที่เสียบเข่าครับเพชรพะงันเสียบเข่าแรก

ดูชัดเจนกว่านะ น้ำเงินชัดเจนกว่านะ จะแจ้งกว่า ครับ รุนแรงรุนแรงเห็นครับ

ครับแต่ฝ่ายน้ำเงิน ได้ลูก รุนแรงหนักหน่วง อ้าวเดี๋ยว ดูครับ
วงในพอตั้งลำได้แล้วเพชรพงันจะฉายหรือเปล่านะครับ

แข้งวงนอกดูแล้วนะครับพอหมดสามยก

เกงสีแดงลักษณะวงนอกเสียเปรียบนิดหนึ่ง

อยู่ข้างนอกนี่ลำบากโดนแข้ง

ต่างของเพชรพงันถือว่ามาเยี่ยมมาดีเลยครับ
นอกในได้หมดครับวันนี้ติดในอย่างเดียวเลยครับ
ยัดไส้ใช้ความใหญ่ให้เป็นประโยชน์ครับ
พยายามจะพลิกเหลี่ยมไปเลยนะสายันเล็ก
พลิกเหลี่ยมแล้วเหลี่ยมมันทำออกมาทำ

เฮฮาเฮฮา
งานทำครับแต่ทำแล้วมันลูก
จะแจ้งนี่มันเห็นเลยนะสายันเล็ก
เหลี่ยมเหลี่ยมนี่ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับแหม
ดูลักษณะไอคิวแบบนี้ดูดีกว่าแดงด้วยซ้ำไปแต่ตัวเล็กกว่า
แต่จังหวะยืดแข้งวงนอกนี่ทำได้ดีเลยนะพี่ป่าน้ำเงิน
เกมจะเปลี่ยนเปลี่ยนเสิร์ฟหรือเปล่านะครับคุณผู้ชม
นี่ครับยอดมวยไทยรัฐโดยทรงชัยรัตนสุบรรณ
ความสนุกที่ตรงนี้มีให้ชมกันตลอดทุกวันเสาร์
บ่ายสองโมงมาถึงตรงนี้ทำท่าจะไม่สวยไม่โสภาอีกแล้ว
เหงื่อตกกีบแน่นอนครับสามยกชกแบบหนึ่ง
ยกสี่ออกมานี่เกมเปลี่ยนแล้วน้ำเงิน
วางแผนใหม่นะครับใช้เหลี่ยมเข้ามาช่วย
ในไม่เอาครับเอานอกอย่างเดียว

แม่ถ้าแดงหลงเหลี่ยมนี้เดียวลำบากเลยนะพี่ป่า

แสงชี้แดงแสงชี้น้ำเงินแล้วครับโอ้โหยัดเข้าไปเม็ดนี้
ลูกนี้พี่ปากแหลมเฟี้ยวเลย
เพชรพังงานแม่อ่อนไปนิดเดียวเสียจังหวะ นี่

ลูกเขี้ยวของสายันเล็กเนี่ยเห็นเลยเนี่ย
มีหมัดมีหมัดแล้วเอาเข่ามาโอ้โหโดนเข้าไปสามดอก
มันมาเป็นชุดเลยนะแต่ละชุดนี่ชุดใหญ่
ผูกไทยใส่สูตรทั้งสิ้นเลยครับสายันเล็ก

เฮฮาครับบรรดาพี่น้องแฟนมวย
โอ้โหนี่ความสนุกของยอดมวยไทยรัฐที่ตรงนี้
โดยโปรโมเตอร์ทรงชัยสุดยอดจริงๆครับ

พยายามจะโล้เข้าเชือกแล้วตีนะครับเพชรพังงัน
แต่เข้าแล้วผิดจังหวะพอผิดจังหวะนี่โดนเลย
แม่เข่าอ่อนไปนิดนึงสายันเล็ก

โอ้โห ตัวเตี้ยโก่งแล้วแทงตัวใหญ่อะ
นานๆจะให้เห็นยิงแบบนี้ดูดิพี่ปะแต่ลง
โอ้โหแต่ว่าลูกยัดไส้แต่ละเม็ดมันเห็นจะแจ้งเหลือเกินนะครับคุณผู้ชม
แต่ว่าอยู่ที่กรรมการพวกเราไม่ได้เป็นกรรมการ
ใช่พวกเราก็ได้แต่เชียร์แล้วครับไม่ได้ให้
โอ้โหดูความเขี้ยวน้ำเงินท่านผู้ชมครับสามยกโดน

แดงพยายามจะโล้เข้าเชือกครับยังตีไม่ถนัดแต่ก็สู้ตลอดนะ
ติดในตลอด แม่ในช่วงปลาย
ยกที่โอ้โหยกตรงนี้นี่แทบจะสารภาพเลยนะยกสี่นี่นะ
ภาพช้าของมวยคู่ที่สองยกที่สี่ที่ผ่านมาครับสงครามเข่าเนี่ยโดนกันน่าดูเลยครับ
ฝ่ายน้ำเงินนี่สายันเล็กเนี่ยโอ้โหเสียบเข่าเข้าไปลำตัวงามๆเลยเนี่ย

แข้งซ้าย ฝ่ายแดงเพชรพะงันก็แทงเข่าสวนนี่แทงเข่าโต้
แต่ดูสายันเล็กเนี่ยกระทุ้งเข่าตัวงอเลยครับ
ฝ่ายน้ำเงินเนี่ยรออัดฉีดทอง

ตามต่อยกสุดท้ายครับเดี๋ยวดูครับว่ามุมแดงจะเร่งเครื่อง
กระทุ้งขาวงในแซงเข้าป้ายได้หรือเปล่าครับ
แม่ท่านผู้ชมถ้าดูคู่นี้มันต้องดูเป็นสองฉาก
ฉากแรกมันยกหนึ่ง สอง สามแล้วฉากที่สองมันยกสี่ไงพี่ปะ
อย่างนี้เขาเรียกว่าเสียแขกแจกทองแน่นอน
ภาพการฟิตซ้อมต่างๆเนี่ยถึงแม้เป็นรองแต่ก็สามารถกลับมาได้
อยู่ที่การฟิตซ้อมเนื้อนมไข่ขาดไม่ได้นี่แหละครับ
สายันเล็กน้ำเงินนี่มันคิดเร็วทำเร็วด้วยไงพี่ป่าพอ

โดนเข้าไปจัดเข้าไป สามสี่ ทีนี่แก้ลำบากเลย
ต้องถือว่าเป็นมวยที่มีประสบการณ์สูงครับสายัน
โอ้โหรู้ว่าจังหวะไหนทำได้

วันนี้เหลือหมัดกับศอก ไม่ต้องคุยกันเลยนะครับ รับเละรับเยอะ นี่ รับทุกรูปแบบหมัดเท้า

ผู้เดียวเลยนะครับไอ้เจ้าเพชรพังงัน
แก้ไม่ได้แก้ไม่ตกเลยนะครับ

ท่านผู้ชมครับติดตาม ศึกยอดมวยไทยรัฐได้นะครับ
ทุกวันเสาร์ตั้งแต่เวลา สิบสี่นาฬิกา
แต่สัปดาห์หน้าครับมีการถ่ายทอด
สดการออกสลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ
ศึกยอดมวยไทยรัฐก็จะไม่มีในวันเสาร์หน้านะครับ
แล้วก็ติดตามวิจารณ์มวยได้ทางชัยสิทธิ์อาจารย์บี้ทางหนังสือพิมพ์ไทยรัฐทุกๆวัน
ไทยรัฐทีวีภูมิใจเสนอศึกสังเวียนเดือดวันแชมเป็นชิป
ติดตามชมกันสดๆจากกรุงมะนิลาประเทศฟิลิปปินส์ในวันศุกร์ที่ สิบห้า เมษายน
ทุ่มเป็นต้นไปครับกลางวันสาดน้ำสงกราน
กลางคืนนี่สาดแรงเชียร์กันต่อเลยนะครับ

การเพิ่มการชิงแชมป์เข็มขัดในรุ่นเวลเตอร์เวท
ส่วนใครที่อดใจไม่ไหวคืนนี้ชมรายการศึกสังเวียนเดือดวันแชมเปี้ยนชิพกันก่อนนะครับ
เป็นประจำทุกวันเสาร์สี่ทุ่มอย่าลืมว่านี่ไม่ใช่แค่มวย
แต่มันคือศิลปะการต่อสู้และติดตามความมันได้

มาพูดถึงศาสตร์ศาสตร์ข้างล่างอาจจะมีการสาดน้ำนะในช่วง
สะอื้นไปเลยนะครับปีเร่งกองรัวเข้าสู่
ภาพยอมแล้ว ถ้าคู่นี้ชก

เพชรพังงันนี่เที่ยวสงการสนุกเลยนะ

ความสนุกของยอดมวยไทยรัฐโดยโปรโมเตอร์ทรงชัย
ทุกนัดทุกนัดครับความสนุกที่ตรงนี้มีให้ชมกัน

แบบนี้คนจะไม่เข้ามาดูแล้วพี่ปะ

ท่านต่อชอบ ท่านต่อบอกอยู่ไม่ไหวแล้วพี่ป่า

อะไรก็เกิดขึ้นได้ สัปดาห์หน้าไม่ต้องมานะ

มวยใหญ่นะครับขุนศึกอพิมลศรี

เจอกับฉลามศึกสขวานิสังรอด

จะขึ้นมาเจอกับพันพยักษ์หรือว่าแสงมณีได้หรือเปล่า
ต้องวัดกันอยู่ที่วันนี้ครับในการเจอกับฝนหลวงสิทธิ์บุญมี
ชนะไปก็แสงมณีรออยู่เลยนะครับวันนี้แหมตัวเล็กกว่านิดนึงด้วยครับสายันเล็ก
พีเคแสนชัยมวยไทยอ้าวสร้อยมาอีกหนึ่งเส้นแล้ว อืมแจก

สร้อยจริงนะไม่ใช่สร้อยปลอมนะสร้อยจริงนะของแท้ของแท้
ชกแบบนี้ครับรออัดฉีดแน่ๆเลยน้ำเงินเนี่ย อืม
ผู้ชนะครับน้ำเงิน สายันเล็กพีเคแสนชัยมวยไทยยิม
ชนะคะแนนเพชรพงันสอสุขสมไปเดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ